ค่ะเอาละมาดูเรื่องราวของการเดินทางของคนในกรุงเทพมหานคร
ใครที่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวก็อาจจะใช้รถไฟฟ้า
แต่ว่าต้องแจ้งข่าวกันหน่อยคุณผู้ชม
คนฝั่งธนบุรีต้องเตรียมพร้อมรับมือการเดินทางให้ดี
เพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนี้นะคะจะมีการปิดช่องทางการจราจรบางส่วน
บริเวณสี่แยกไฟฉายถนนจรรย์สนิทวงศ์เนี่ยนะคะ
เพื่อเป็นการปรับปรุงโครงสร้างดินป้องกันโครงสร้างโครงการสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
การจราจรบริเวณสี่แยกไฟฉายที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้าไฟฉาย
โครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายช่วงเตาปูนท่าพระสัญญาที่ สาม
จะมีการจัดการจราจรใหม่อีกครั้งเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดิน
ป้องกันโครงสร้างโครงการรถไฟฟ้าจะเกิดความเสียหาย
จากการก่อสร้างโครงการทางลอดถนนจรรย์สนิทวงศ์กับถนนพรานนก
ช่วงแรกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้จะปิด สอง ช่องจราจร
เริ่มจากแยกไฟฉายบริเวณขาออกแยกไฟฉายระยะทางกว่า สามร้อยยี่สิบ เมตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และในช่วงกลางคืน สี่ทุ่มถึงตีห้า ฝั่งขาเข้าจะปิดชั่วคราว
จะเหลือ สาม ช่องจราจรไปกลับ
โดยจะมีสัญญาณไฟจราจรกำกับตามความเหมาะสม
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม
จากนั้นจะสลับมาปิดฝั่งขาเข้าแยกไฟฉายในลักษณะเดียวกัน
เริ่มตั้งแต่ สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน สองพัน
และจะเปิดช่องจราจรให้สามารถวิ่งได้ตามปกติ
ช่วงที่สองจะทำการเบี่ยงสองช่องจราจร
แยกไฟฉายฝั่งใต้ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพัน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะสลับกับทางฝั่งเหนือ
ตั้งแต่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เช่นกัน

เป็นการปิดเพื่อที่จะให้การก่อสร้างทางลอดของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ทำการก่อสร้างได้รวดเร็ว
เพราะว่าถ้าเกิดเราเราไม่ทำ
คือการทำให้ ชั้นดินที่อยู่ข้างๆของกำแพงเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ

เราจะต้องทำระบบค้ำยันเยอะมาก

ซึ่งก็ทำให้มีความยุ่งยากในการก่อสร้าง
จะใช้เวลาพอสมควรที่จะก่อสร้างให้แล้วเสร็จ

มันก็จะทำให้การขุดดินเนี่ยดำเนินการได้รวดเร็วกว่า
ผู้ที่สัญจรไปมาและผู้ที่อาศัยในระแวกนั้น

เพราะต่างได้รับผลกระทบทางยอดขายที่ลดลงจากเดิม
และการเดินทางที่ต้องเพิ่มเวลามากยิ่งขึ้น
ต้องไปหาเส้นทางอื่นเพื่อจะมาร้านนี้ครับ
ครับผม อาจจะต้องย้อนหรือว่า
ต้องหามาทางวัดลวกอะไรอย่างนี้ครับ

เข้าวัดลวกออกเส้นนี้เส้นข้างหลังเนี่ยครับ

ลูกค้ามาซื้อของก็คงลำบากอะค่ะ

เดินทางก็จะเสียเวลามากขึ้น

รายได้มันตกอยู่แล้วค่ะตอนนี้
ทำอุโมงแล้วทำรถไฟฟ้าเป็นปี
แล้วธุรกิจซบเศร้าด้วย

จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน

รวมถึงซ่อมแซมโครงสร้างพื้นสะพานข้ามคลองมอน

จะต้องวางแผนการเดินทางให้ดี
และเมื่อการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วเสร็จ

มีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อย
แต่เดียวกันก่อสร้างแล้วเสร็จก็

คือเขาบอกว่าช่วงนี้รถติดแหละที่ไหนที่ไหนก็เป็นเหมือนกัน
หน้าบ้านเนี่ยเส้นรามคำแหงเนี่ยโอ้ยตีจนไม่อยากผ่านเลย
ก็ที่บอกให้ฮึบเนี่ยหมายถึงคุณนะ